ประเด็นอาทยากรรมวันนี้เริ่มต้นด้วยกรณีที่ผู้ชายคนหนึ่ง
วัยสามสิบปีถูกฆ่านะครับ
แต่ว่าก่อนที่จะพบเป็นศพเนี่ย
ญาติบอกว่ามีโทรศัพท์เข้ามาหาผู้ชายคนนี้
จากนั้นผู้ชายคนนี้ก็ทะเลาะกับคนในสายแล้วก็ออกไปข้างนอก
จนสุดท้ายกลายเป็นศพถูกยิงนะครับ
ผู้ชายคนนี้นะครับก็ฉายาว่าอีทเขาใหญ่
หรือว่านายเดชนบรงใจสว่างอายุ สามสิบ ปี
คือทางญาติเรียกชื่อเล่นว่าอีทแหละครับแต่เขาอยู่นคร ศรีธรรมราชใช่ไหมฮะ
ก็เขามีฉายาว่าอีทเขาใหญ่
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนโคกคาบ้านควนกลาง
ตำบลสินปุ่นอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่
เจ้าหน้าที่ก็เข้าตรวจสอบกลางถนนที่เกิดเหตุ
พบรถจักรยานยนต์ไม่ปิดป้ายทะเบียนล้มอยู่
ในสภาพขาตั้งด้านข้างยังถูกกางออกนะครับ
แล้วก็พบศพของนายเดชนบรงใจสว่าง
เขามีอาชีพทำสวนเป็นชาวตำบลบางรูปอำเภอทุ่งใหญ่
ที่คอสวมสร้อยทองคำหนักหนึ่งบาท
ถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดกระสุนเจาะเข้าใต้ตาซ้ายหนึ่งนัด
ทะลุศีรษะด้านหลังกลางหน้าผากอีกหนึ่งนัดนะครับ
ตรวจสอบที่เกิดเหตุยังพบทรัพย์สินของผู้ตายอยู่
ก็คือกระเป๋าสะพายแบบหนังสีน้ำตาลตกอยู่หนึ่งใบ
พงหญ้าข้างทางก็มีหมวกกันน็อกของผู้ตายตกอยู่

ยังพบซองขนมขบเคี้ยวสีเหลืองและพบห่อเงินสด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ภายในกระเป๋าสะพายก็พบเงินสดอีก หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท
โทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่องเจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
เบื้องต้นสอบสวนญาติผู้ตายบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุนั้นผู้ตายอยู่ที่บ้านญาติไม่ไกลจากที่เกิดเหตุ
จากนั้นมีโทรศัพท์เข้ามาหาผู้ตายโดยเสียงปลายสายเป็นผู้ชายนะครับ

หลังจากผู้ตายวางสายก็ขี่รถออกไปจากบ้าน

ชาวบ้านใกล้ที่เกิดเหตุบอกว่าได้ยินเสียงปืนสองนัดนะครับ
จากการตรวจสอบประวัติพบว่าผู้ตายนั้นก็เคยถูกจับกุมหลายครั้งทั้งคดีพกพาอาวุธปืนและก็ยาเสพติดตำรวจสันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะโทรศัพท์นัดให้ผู้ตายเนี่ยออกไปตกลงปัญหาบางอย่างที่จุด

ก่อนจะเกิดการฉุดกระชากันจนกระเป๋าสะพายขาด
จากนั้นคนร้ายใช้ปืนยิงใส่ผู้ตายในระยะประชิดหนึ่งนัด
จนล้มลงก่อนจะจ่อยิงซ้ำที่หน้าผากอีกหนึ่งนัด
แล้วอาศัยความมืดหลบหนีไปนะครับ
ส่วนปมสังหานั้นตำรวจมุ่งไปที่ความขัดแย้งส่วนตัว
รวมถึงความขัดแย้งในธุรกิจที่ไม่เปิดเผย
ซึ่งจะเชิญญาติมาสอบสวนหาสาเหตุอีกครั้ง
รวมถึงต้องตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์ปริศนานะครับ
โทรเข้ามาหาผู้ตายก่อนที่จะเกิดเหตุ
เพื่อเร่งล่าตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ